คุณผู้ชมครับแต่ว่าในข่าวช่วงนี้ไปติดตามเรื่องความคืบหน้าที่ทางด้านของผู้กองโยนะฮะ
ตำรวจสพนายงจังหวัดตรังวิ่งวิ่งอยู่ถูกคนร้ายไปจ่อยิงเสียชีวิต
เหตุผลเพราะความหึงหวงล่าสุดคนร้ายมอบตัวแล้วแล้วก็มีการนำตัวไปทำแผนเรียบร้อย
ส่วนงานศพของผู้กองโยนนั้นก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าครับ
นี่เป็นคลิปภาพเหตุการณ์ที่มีคนเห็นเหตุการณ์เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับในช่วงเย็นของวันที่ สิบห้า มีนาคม
บริเวณลานจอดรถจักรยานยนต์สนามกีฬา
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีความชุลมุนเกิดขึ้นเพราะว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิต
มีรอยเลือดหยดเป็นทางยาวบนรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านด้วย
แล้วก็มีร้อยตำรวจเอกสมพงศ์สุดฉิมหรือว่าผู้กองโยครับเป็นรองสารวัตรสอบสวนของสพนายง
ช่วยราชการพนักงานสอบสวนสพห้วยยอดจังหวัดตรังล้มทับอยู่
หลังจากถูกคนร้ายมายิงสองนัดจนกระสุนเข้าที่ขมับขวาทะลุซ้าย
แล้วก็สะบักขวาฝังในจนเสียชีวิต
จากนั้นไม่นานครับนายอรุณนะฮะซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ
เมื่อสักครู่เนี่ยเห็นชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะจะมีคนขับรถหนีไปหนึ่งคน
ก็คือนายอรุณเป็นผู้ก่อเหตุเดินทางไปมอบตัวพร้อมกับของกลาง
ก็คือปืนลูกโม่จุดสามแปดแล้วก็รถเก๋งที่อยู่ในภาพเมื่อสักครู่

แล้วเขาก็สารภาพว่าเขาเป็นคนลงมือยิงผู้กองโยจริง
เพราะไม่พอใจที่ผู้ตายเนี่ยแอบไปคบหากันกับภรรยาเขา
ก็เลยหึงหวงแล้วก็มีวางแผนไปดักยิงจนเสียชีวิต
ส่วนบรรยากาศเรื่องของงานศพของผู้กองโยครับ
ที่วัดปากแจ่มอำเภอปากแจ่ม ตำบลปากแจ่มอำเภอห้วยยอดที่จังหวัดตรังนะครับ
ก็มีผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตรังเป็นประธานรบน้ำศพผู้กองโยครับ
แล้วก็มีบรรดาเพื่อนตำรวจและญาติพี่น้องจำนวนมากต่างไปร่วมกันรดน้ำศพ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
เพียรสุดชิมซึ่งเป็นพ่อของผู้กองโยก็บอกว่า
จริงแล้วลูกชายเป็นคนพูดจาสุภาพกับชาวบ้านนะ

เรื่องชู้สาวที่คนร้ายอ้างว่าไปแอบคบกันกับแฟนเขาเนี่ย
ไม่มีใครเชื่อว่าลูกชายจะเป็นคนแบบนั้น
หลังจากเกิดเหตุผู้ต้องหาก็บอกว่าเข้าใจผิด
แต่ว่ายิงลูกผมตายไปแล้วเอาชีวิตลูกผมคืนมาไม่ได้
ส่วนเรื่องของคดีอยากให้ดำเนินการอย่างถึงที่สุด

แล้วอยากจะบอกฝั่งผู้ต้องหาว่าไม่ต้องมาขอขมาศพ

มันเพื่อจะได้กินลาบกันต่อต่อไปถ้าอย่างนั้นก็ตำรวจโดนยิงหมดเลยถ้าจริงๆแล้วอยากจะให้ทหารนั้นเป็นตัวอย่าง
คุณพ่อบอกว่าให้ประหารไปเลยเป็นตัวอย่าง ชีวิตชดใช้ด้วยชีวิตนะเขาบอกแบบนั้น

ทางด้านของสิบตำรวจโทวิริยาสุดฉิม
ซึ่งเป็นพบหมู่งานปรับปรามสพ

แม้แต่พ่อแม่ญาติพี่น้องก็ไม่ค่อยรู้

มองว่ามันรุนแรงเกินไปครับไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับครอบครัว
และขอให้เรื่องนี้ดำเนินการไปถึงกฎหมายอย่างถึงที่สุดเลยนะครับ